แล้วมาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ
เรื่องของคนโชคดีนะคะคุณนัทพงศ์
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่

อย่าบอกนะว่าลอตเตอรี่ปึกนั้นถูก

ไปซื้อลอตเตอรี่ชุดละห้าใบ
รวม สิบสาม ชุด หกสิบห้า ใบ เรายังคุยกันเลยว่าไม่รู้ว่า ซื้อราคาเท่าไหร่ ฮะ

แล้วแล้วปรากฏว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขท้ายสองตัวก็คือเก้าหนึ่ง มีคนเฮนะคะหนึ่ง ในนั้นก็คือนายกเศรษฐานี่แหละค่ะ โอ้ ฮะ
ถูกลอตเตอรี่คุณผู้ชมค่ะเลขท้ายสองตัวเก้าหนึ่งถูกห้าใบ
ใบก็จะได้รับรางวัลหนึ่งหมื่นบาทด้วยกัน
โอ้โห นี่ ทำไมดวงดีอย่างเงี้ย เนี่ย
ทำไมไม่เป็นผมอะ ซื้อซื้อ แล้วซื้อไหมล่ะคะ ซื้อไหมล่ะ
ซื้ออายุตัวเองไม่ออก เก้าหนึ่งนายกถูกห้าใบ นะคะ แม่ นะครับ
เดี๋ยวถ้าเราถูกห้าใบหมื่นบาทเราไปทำอะไรดีคะเนี่ย คิดไม่ตกเลยค่ะ อะไรนะฮะ
ถ้าคุณวราพรถูกก็เลี้ยงข้าวเบิร์ตแหละ อยากมีความรู้สึกแบบนี้บ้าง
ขอยินดีด้วยแล้วก็ยินดีกับทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ได้ยินเสียงเฮที่สระบุรีดังตอนรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันไม่รู้ว่ามีใครถูกหรือเปล่าใช่